กลับมาออนทัวร์ให้สุขภาพดีด้วยเมนูเส้นอนาชาติกันต่อนะคะ
ช่วงนี้ขอข้ามไปที่ฝั่งทนเพื่อตามหาเมนูเส้นเพื่อสุขภาพสไตล์ไทยๆกันบ้าง
ซึ่งตอนนี้คุณน็อตของเราก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว ตามไป healthy พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ซอยราชบุรณะสามสิบนะครับผม
ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นสวนผักออร์แกนิคครับเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่นะครับ
ความไม่ธรรมดาของน้ำยาที่นี่นะครับเขาเป็นขนมจีนน้ำยาแบบมังสวิรัติครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าหน่อยครับ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณน็อต
อะไรอยู่ครับเนี่ย ก็วันนี้ก็เก็บผักค่ะ ค่ะ เก็บผัก
ได้อะไรมาแล้วบ้าง ก็ได้มะเขือนะคะ ดอกอัญชัน ค่ะ อัญชัน
แล้วก็แมงลัก ค่ะ ผักมากมายเลย ที่เห็นที่ปลูกอยู่นี่
ผมเห็นว่ามันไม่ได้มีต้นไหนที่ลงดินสักต้นเลยนี่ครับ คือที่นี่เราเป็นสไตล์สวนผักคนเมือง ครับผม
คนเมืองแปลว่าไม่ค่อยมีที่ดินเนาะ แล้วมีพื้นปูนเยอะอ่าฮะ
เราก็เลยเลือกที่จะทดลองทำว่าถ้าเราไม่มีพื้นดินเนี่ย
เราสามารถจะปลูกได้ไหม อ่าแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าตรงนี้ สี่ ปีนะคะ อ่า
ตรงนี้อยู่มาสี่ปีแล้ว อ่า ปลูกดีด้วย สี่ปีแล้วปลูก ได้
ได้ผลผลิตอย่างดีด้วย ดีด้วยใช่ไหมครับ ดีด้วยค่ะ
สวนผักที่เป็นแบบออร์แกนิก ใช่ค่ะออร์แกนิกคือไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย
โอ้โหในสวนแห่งนี้เนี่ยมีพันไม้อะไรบ้างครับป้าครับ
เยอะเลยค่ะที่เห็นเห็นนั่นคืออ้อยเนอะ อ้อย อ้อยปลูกใน เมืองได้ อ๋ออ้อยอ้อยอ้อยเห็นแล้ว
ประเด็นที่อยากชี้ให้คุณน็อตดูคือ
อย่างกรณีกล้วยเนี่ยส่วนใหญ่ต้องลงดิน ครับ
แต่เราใช้วงซีเมนหรือท่อยางเนาะครับผม
มีดินแค่สองวงสูงๆนั่นนะคะ
มันก็จะทำให้กล้วยเนี่ยออกลูกได้นะที่เห็นบนนี้ อันนี้อะไร

อู๋เก่งมากเยี่ยมเลยอังหุ่นที่บ้านก็ปลูก
อันนี้อะไรคะรางอะไรที่ไม่ รางจืด
โอ้เก่ง เอ๊ะรู้จักผักเยอะนะคะ ลางจืด

สับปะรดค่ะเวลาที่เราทานสับปะรดนะมันจะมีเวลาซื้อมาเนอะลูกหนึ่ง
เราก็ตัดออกมา หลายคนเอาไปทิ้งแต่เราก็เอามาปลูก
คือเอาลงดินได้เลย ค่ะเดี๋ยวเขาก็โต
ขึ้นค่ะ เพราะมันยังมีอาหารอยู่ในนี้
เดี๋ยวไปดูสวนผักที่เอามาทำอาหารดีกว่าอยู่ตรงไหน
ได้ค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
พืชผักเยอะแยะมากมายขนาดนี้ป้าหน่อยไม่ได้ปลูกเล่นนะคะคุณผู้ชม
แต่เขานำมาทำอาหารที่ร้านเฮลมีแห่งนี้นี่เองปลูกเองใช้เอง
รับรองว่าสุขภาพดีและปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
อ่าเรามาเข้าสู่ในส่วนของผักสวนครัวนะครับคุณป้าครับ สวนครัว

อันนี้เป็น อ่าต้นทานตะวันคือสวนครัวเนี่ยไม่ใช่มีแต่ผักที่กินอย่างเดียวเนาะอย่างทานตะวันเนี่ย อันนี้ทานตะวัน ครับ
พอเห็นเราก็สดชื่นนะคะใน สวนนี้ก็จะมีดอกไม้ปนไปกับผักสวนครัวอ๋อ
เหมือนรถรถตักดิน ไม่ใช้แล้ว อ่ารถตักดินที่ไม่ใช้แล้ว ค่ะ
อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำ อาบน้ำ
แต่ประเด็นคือทั้งหมดจะต้องมีรู

จริงอันนี้เขาเรียกภาษาอีกอันหนึ่งคือว่าตำลึงหวาน
ก็คือทำเหมือนตำลึงตำลึงทำอะไรได้เขาก็ทำได้ อันนี้
และอันนี้ชะพูชะพูก็อยู่ในถัง
เนาะ ใช้แล้ว ถังขยะไม่ใช้แล้ว
นึกให้ได้ว่าภาชนะอะไรที่เหลือใช้เนี่ยเราก็พยายามประยุกต์เอามาใช้
เพื่อให้คนเมืองเห็นว่าเฮ้ยของบางอย่างที่นึกไม่ถึง

อย่างนี้เป็นต้นนะฮะกระเป๋าเดินทาง นะฮะเราก็สามารถนำมาใช้ปลูกได้เช่นกัน ค่ะ

ลองดม ดูพอได้กลิ่นเขานึกถึงอะไรคะ? ใช่ไหม

พวกขนมจีน อ่า
อาหารเวียดนามใช่ อาหารเวียดนาม

อันนี้เอาไปทำอะไรได้ไหมครับก็กินเป็นผักเครื่องเคียง กินผักเครื่องเคียงค่ะ
แล้วถ้าแนะนำก็คือตื่นเช้ามานะคะ
เอาน้ำน้ำร้อนนะกดใส่ถ้วยแล้วก็เด็ดในนี้ใส่ลงไป

รถทั้งรถก็จะหอมด้วยกลิ่นมิ้นท์เป็นธรรมชาติ

ประโยชน์มากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญปลูกง่ายมากค่ะ
แค่เด็ดเนี่ยค่ะที่มันมีรากนี่ค่ะค่ะเสา

ที่ Health Me แห่งนี้เนี่ยก็มีเมนูอาหารที่เป็นมังสวิรัติด้วย ขออนุญาตไปลองชิมเลย ใช่
เอ่อได้แต่รออดใจรอแป๊บหนึ่ง นะคะ อ้าว
ไหนๆมาที่นี่แล้วเนี่ยป้าอยากให้เห็นว่า

หัวใจสำคัญในการปลูกผักบนพื้นปูนคืออะไร

ใช่แล้ว ทำยังไงให้ดินมันดีเราก็ต้องไปปรุงเดี๋ยวค่อยไปปรุงอาหารฉลาด อ่า

แต่ดินกินไม่ได้ใช่ไหม กินไม่ได้ อันนี้ให้เป็นอาหารของผัก ก่อนที่จะเป็นอาหารให้มนุษย์กิน กินไม่ได้ ใช่

แม้เที่ยงแบบนี้ก็คงหิวกันแล้วล่ะสิท่า
แต่อย่าเพิ่งใจร้อนไปนะคะคุณน็อต
เขาเป็นถึงศูนย์การเรียนรู้การปลูกผักสไตล์คนเมือง

ทีมงานขอส่งนักเล่าเส้นมากความสามารถอย่างคุณน็อต
ไปทำภารกิจนี้แทนพวกเราแล้วกันนะคะ
สู้ๆจ้า

โรธจะสอนผมทำปรุงดินให้อร่อย

ตรงนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการปรุงดิน

แต่ว่าข้อแม้ของการใช้ปุ๋ยคอกก็คือต้องแห้ง
แล้วก็เนื่องจากมันเป็นการปรุงดิน ครับ

แต่ว่ามันจะมีเครื่องปรุงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง

ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในในรอบบ้านเราครับ
เราจะไปเลือกเอาใบไม้ที่มันมีเชื้อราสีขาวแบบนี้ครับ
มาแล้วก็นำนำน้ำเนี่ยนะครับ
มาใส่กับผสมกับน้ำตาลครับ

ประมาณสองวันหนึ่งสองวันก็จะ

ทิ้งไว้สองอาทิตย์เราก็ได้ลักษณะของดินที่พร้อมปลูกเป็นแบบนี้ ครับ

แต่ว่าก่อนปลูกเนี่ยเราจะต้องลดน้ำนะครับ

น้ำอันนี้จะเป็นน้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ได้จากการหมักไข่กับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ครับ อ่าฮะ

ผักกาดขาวนี่ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเก็บกินได้
ประมาณสองเดือนครับสอง สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งครับ
เวลาเราจะย้ายกล้านะครับก็จะใช้

เป็นช้อนแซะไปที่เลือกต้นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ

จะเห็นว่ามาทั้งดินทั้งล่างอย่างนี้นะฮะครับเอาล่ะ
จากนั้นเราก็ใช้ช้อนตัวเดิมนะครับ
ทำการเหมือนกับการขุด ขุดหลุม ขุดหลุมครับ
แล้วก็เอากล้าค่อยวางลงไปครับ
แล้วก็ใช้ด้ามช้อนช่วยนะครับ
นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวิธีการปรุงดิน

ได้แล้วครับเดี๋ยวไปเจอป้าหน่อยในครัวได้เลยครับ

ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟตูนครับ
เจอกันแล้วนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ
แต่ว่าวันนี้เชฟตูนเนี่ยพกไข่มาห้าฟองเลยเหรอครับ

เพราะฉะนั้นเมนูของเราต้องเป็นเมนูที่มีเส้น

บะหมี่ไข่ตุ๋นนมสดนะครับก็ต้องมีบะหมี่

ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปลวกก่อน

เพราะเดี๋ยวเราจะนำเส้นไปตุ๋นกับไข่อีก
เวลาลวกเนี่ยเราใช้หม้อเดียวกันได้

เพราะกุ้งเวลาลวกแล้วเขาจะมีกลิ่นซีฟู้ดกลิ่นอะไรออกมา

ลวกแป๊บเดียวให้ข้างนอกเนี่ยเนื้อเขาตึงๆนะครับ

วันนี้ใช้ไข่สองฟองแล้วกัน ครับ

เดี๋ยวใจเย็นพี่เราไม่ได้ทำไข่เจียว

การที่ตีอย่างนี้เป็นการอัดอากาศเข้าไปในไข่

นะครับ เหมาะสำหรับทำไข่เจียวแต่เราทำไข่ตุ๋นเนี่ยนะครับเออ
ต้องแบบนุ่มนวลเพราะเราไม่อยากให้มีฟองอากาศเข้าไป

มันจะมีในส่วนของแบบไข่ขาวไข่แดงอะไรตรงเยื่อเขาเนี่ยนะครับ ครับ

สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้น
หอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครครับ

รับรองว่าไข่ตุ๋นถ้วยนี้เนี่ยจะมีสัมผัสนุ่มนวล

เราใส่ซีอิ๊วลงไป

เดี๋ยวเราจะเทไข่ลงไปในบะหมี่

คะแนนเรียบร้อยแล้ว
ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ

เมนูอร่อยแบบนี้เนี่ยนะครับคุณ
สามารถทำง่ายได้ที่บ้านนะครับ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ